ซึ่งทั้งสองนักแสดงสาวนะคะก็ถูกบรรดาสื่อมวลชนจับตามองมาพักใหญ่แล้วล่ะ
กับการที่เธอนั้นเตรียมที่จะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากบ้านหลังเก่านั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีกระแสข่าวออกมาหลายระลอกนะคะว่า
ทั้งสองสาวนั้นเตรียมที่จะย้ายบ้านย้ายสังกัดไปอยู่ที่อื่นนะคะ
ก็บอกว่าเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับวิกพระรามสี่บ้างล่ะ
ก็บอกว่าจะผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระบ้างล่ะ
วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ต่าง
ถือว่าเป็นสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกว่าทั้งคู่เตรียมที่จะย้ายบ้านกันค่ะ
มีข่าวลือกระฉ่อนวงการบันเทิงว่าสองนางเอกแถวหน้าที่แจ้งเกิดจากวิกหมอชิต

หลังทั้งคู่เตรียมหมดสัญญาในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย

บางก็คาดเดาว่าเตรียมย้ายไปบ้านคู่แข่งย่านพระรามสี่
ก็เดาว่าอาจจะเป็นนักแสดงอิสระ

ตามรอยรุ่นพี่หลายคนในวงการ
แต่ทั้งสองสาวก็ยืนกรานปฏิเสธมาโดยตลอด
พร้อมกับลั่นวาจาว่าสัญญายังคงอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
จากทางช่องค่ะ ยังคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ตามกิจกรรมต่างๆนะคะของช่องด้วยถามกันมาแบบนี้แทบจะทุกๆปีเนาะก็เราก็ตอบกันไปได้ตามสมควรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เคยหายไปจากหน้าสื่อบันเทิง
เพราะในช่วงกลางปีมีข่าวเมาส์ออกมาอีกระลอก

รอต้อนรับพร้อมยื่นบทให้ใหม่ดาวิกา
มาประกบคู่กับมาริโอมาวเลอร์
โด่งดังสุดขีดจากการร่วมงานกันในภาพยนตร์พี่มากพระขนง
แต่ภายหลังนางเอกพันล้านก็ออกมาปฏิเสธพันละวัน

รวมถึงการจับตามองว่าเธอได้พี่สาวคนสนิทอย่างชมพู่อารยา
เป็นกูรูและกรุยทางเข้าสู่ช่องสามก็ไม่มีมูลด้วยเช่นกัน
แต่ที่สอกเขาลางความจริงมากขึ้นเรื่อย
เห็นจะหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของสองนางเอกร่วมค่าย
ในงานเปิดตัวโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของค่ายมือถือดัง
พร้อมกับการจับตาว่าอาจจะได้เห็นแพนเค้กและใหม่
ประเดิมผลงานกับคู่สามีภรรยาผู้จัดป้ายแดง

แต่ไม่ได้เอ่ยปากว่ามีโอกาสหรือไม่
สามารถนะคะ ไม่ว่าทุกทุกท่านนะคะที่ที่เคยร่วมงาน หรือไม่เคยร่วมงานใหม่ก็อยากร่วมงานหมดนะคะ เพราะว่ามันถือเป็นประสบการณ์ของตัวใหม่เองด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะยังมีสัญญาอยู่ค่ะ โอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับสิ้นปีถ้าเกิดเราแบบว่า ไม่ต่อแล้วสัญญาแล้ว อันนี้ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของทางผู้จัดการ
และที่ตอกย้ำว่าการเดินออกจากช่องเจ็ด

นั่นก็คือข่าวปลดบิลบอร์ดของทั้งคู่ลง
และพากันชวดถ่ายปฏิทินต้อนรับปีใหม่ของต้นสังกัด
ทั้งที่ทั้งคู่ต่างเป็นนางเอกแถวหน้าของวิกหมอชิต
รวมถึงการไม่ปรากฏตัวของใหม่ดาวิกา
ในงานครบรอบเก้าย่างที่ สี่สิบเก้า ของวิกหลายสี
โดยเธอให้เหตุผลว่าไม่มีใครบอกเธอว่ามีการจัดงานนี้
เอาจริงเรื่องภาพจะจะขึ้นหรือจะเอาลงอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็
มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับหนู
แบบมันจะแปลในทางที่ไม่ดีอะนะคะ
เราก็ทำงานของเราไปอะไรอย่างนี้ค่ะมี
มีรูปขึ้นไม่ได้ตังค์เพิ่ม
บางทีคนโยงอะค่ะตอนนี้เรื่องมันเหมือนแบบ
เป็นที่จับตาอะไรอย่างนี้ทุกคนก็มองกัน

ไม่ได้ถ่ายค่ะมันมีสิบสองเดือนเอง
ก็แบ่งกันแบ่งกันค่ะ ทำถูกแล้วที่เธอเลื
ซึ่งทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณเขาลาง
การตัดสินใจออกจากบ้านหลังเดิมของสองนางเอกชื่อดัง
หลังอยู่ใต้ชายคาเจ็ดสีมานานนับสิบปีของแพนเค้ก
และใหม่ดาวิกาที่อยู่มาเพียง ห้า ปี
และท้ายที่สุดก็กลายมาเป็นความจริง
เมื่อทั้งคู่ตัดสินใจผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ
เหลือเพียงไว้สถานะอดีตลูกหม้อวิกหมอชิด
บอกไปนะคะก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์
แต่ก็ไม่ได้ผิดคาดจากที่เราคิดกันไว้สักเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามผลงานของพวกเธอได้
แม้ว่าจะผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระก็ตามนะคะ
ก็ต้องรอดูว่าปีหน้าฟ้าใหม่จะมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกัน บ้างนะ คะ ใช่แล้ว ค่ะ